ยังจำกันได้ไหมก่อนหน้านี้คุณก้องห้วยไร่เขาออกมาฉะออกมาแฉนักร้องรุ่นหลาน
บอกว่าชอบจัดคิวร้องเพลงเอื้อผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองล้วนเลย
งานนี้บอกเลยว่ากล้องเขาบอกเขาโดนมากับตัว
ล่าสุดทริปเกาหลีนี่แหละค่ะหลายคนก็เลยบอกว่าอุ๊ยว่าใครอะ
นักร้องรุ่นหลานเนี่ยเบิ้ลปฐุมราชหรือเปล่าคู่ซีดูโอเขาเนี่ยนะฮะ
คือเรื่องนี้การันตีความจริงโดยคนจริงเขาบอกอย่างนี้เขาเป็นคนจริงเบิ้ลปฐุมราชใน
ไหนก็โดนพาดพิงมาแล้วขอออกมาเคลียร์หน่อยแล้วกัน
ยืดอกรับไปเลยคนที่กล้องห้วยไร่พูดถึงก็ผมนี่แหละ
วันนั้นเนี่ยคิวผมเนี่ยต้องขึ้นก่อนเพราะอะไรสคริปต์ของวงดนตรีเขาจัดมาแบบนี้
มันเป็นวงผมอะผมก็ขึ้นก่อนแล้วมันผิดตรงไหนอะแล้วจังหวะนั้นคุณผู้ชม
คนดูเขาอยากให้ติ๊บพอดีผมก็รับมาร้องเสร็จผมก็ลงพอคิวพี่ก้องขึ้น
คนดูอ้าวเงินหมดแล้วไงเพราะเขาให้ผมหมดแล้วผมขึ้นก่อนอะ
พี่ก้องบอกพี่ก้องไม่ได้สักกว่าบาท
พอหลายคนมาฟังแล้วอาจจะสงสัยว่าแล้วไปเล่นคอนเสิร์ตคู่กัน
ไอ้เงินติ๊บเงินตังค์อะไรเนี่ยมันไม่แบ่งกันหน่อยหรือไงนะฮะ
ฮุบไว้คนเดียวจนกล้องเขาต้องออกมาโวยกันแบบนี้นะคุณผู้ชม
ส่วนความสัมพันธ์คู่นี้จะไม่ร้าวฉานกันใช่ไหม
เดี๋ยวไปฟังเบิ้ลปฐุมราชชี้แจงเรื่องนี้หน่อยค่ะ
เป็นจังหวะที่คนกำลังเตรียมเงินให้ติ๊บพอดี

ปรากฏว่ากล้องไม่ได้ขึ้นเราก็เลยโกยคลิปตรงนั้นไปคนเดียวก่อน

คนจะชอบสงสัยแล้วก็งงชื่อว่าเบิ้ลหรือกล้อง
พอมาปุ๊บขอเงินคืนหน่อยจะเอาแท็กซี่กลับ

ก็คือไปขอ ไปขอกล้อง

ไม่แชร์มันเป็นส่วนความสามารถใครมันพี่
แต่เราไปเป็นวงรวมนะเราไม่แบบว่า

แต่กับกล้องคือมันแยกเสียงกันอยู่แล้ว
พูดอย่างนี้คือเหมือนพี่ก้องไปเป็นแขกรับเชิญเรานะ
ก็ประมาณนั้นก็แบบเหมือนเหมือน
เหมือนผมมีฐานให้เขาไปโชว์

ตะเกียบ ตะเกียบ
คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วอย่าดราม่านะ
เขาก็พูดแซวเล่นกันไปแหละคุณผู้ชมเป็นมุก

แล้วคนละเสียงกันนะเออจบกันไป
แล้วต้องบอกว่ายิ่งตอนนี้นะคุณผู้ชมยิ่งแบบคู่นี้กัดจิกกันเมื่อไหร่นะ

งานคู่กล้องเบิ้ลติดต่อมาเยอะมาก
แต่คุณเบิ้ลเขาบอกเลยว่าไม่สามารถจัดให้ได้ทุกงานจริง
เพราะว่างานหลักของตัวเองก็แน่นมากแล้วนะคะ
ฝากแฟนที่อยากชมแบบคู่หูดูโอกล้องเบิ้ลนะฮะ

เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามีจัดที่ไหนคุณตามไปแล้วกัน
แต่ว่าอาจจะไม่ได้ทุกที่ตามดั่งใจปรารถนา
ว่าไม่ได้คู่นี้เขาเป็นนุ่มฮอตนะคุณผู้ชมนะ

รอบหน้าขอพี่ก้องขึ้นก่อนบ้างนะดูซิจะได้คลิปหรือเปล่า
เหมือนเดิมอะนะคะเก็บไว้ให้เบิ้ลเก็บไว้ให้เบิ้ลดีกว่า
โดนขอยืมเงินค่าแท็กซี่กลับด้วย